เกาะติดทั่วไทยครับ โอ้วันนี้วันวาเลนไทน์ ไปกับตลอดข่าวค่ะ
ซะด้วยน้อง ใบตอง ได้ดอกได้ ดอกกุหลาบมากี่ดอกในวันนี้อืม เฮ้ยเหรอ แต่ ไม่ยาก จ้างเอา คิด ได้นะ จ้างไปซื้อเอา ใช่ แล้ว Happy Valentine นะคะ ดอกอะหลายดอกอยู่นะ ก็เหมือนปีที่ผ่านๆมาแหละอืมดอกไม้อะมีปัญญาซื้อแต่คน ถือให้ไม่มีปัญญาหา อืม เออ พี่ วิน พี่วินคะ จ้างให้เขามาถือแล้วมาส่งให้ เราแต่เราสั่งเอง เออนั่นแหละ
คุณผู้ชมในวันแห่งความรักแบบนี้แหมใครที่มีคู่ก็ชื่นมื้น
ส่วนคนไม่มีคู่คุณผู้ชม ก็คิดซะว่าเป็นวันครอบครัววันอาทิตย์ ไม่เป็นไร
ใช่เราไม่ได้โสดแค่วันเดียวค่ะ ถูกต้อง โสดทั้งปี
ก็เชิญชวนนะครับคุณผู้ชมครับใครที่อยากจะบอกรักผ่านหน้าจอ
ก็แนะนำกันได้นะครับก็ไลน์มาคุยกับเราได้นะครับ

ถือว่าเป็นโอกาสดีมากที่คุณจะได้บอกรักใครก็ได้
ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรา
ถูกต้องไม่มีอะไรน่าอายกว่าเราสองคนแล้วครับผม
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศแห่งความรักกันหน่อย
เขาก็ไปจดทะบงจดทะเบียนกันไง
โอ้โหเยอะแยะมากมายรวมไปถึงที่นั่นเขา
แจกทะเบียนสมรสทองคำอีกด้วยนะครับ

อยากได้ทำไงอะ ต้องหาแฟนก่อน ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศนะครับ
กับผู้สื่อข่าวของเราคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มที่มีหัวใจเป็นสีชมพูครับ
คุณอาร์มคุณใบตองครับวันนี้ผมอยู่ที่เขตบางรักนะครับ
ซึ่งที่นี่ได้จัดงานรักที่สุดสุดที่รักณบางรัก

และก็ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ทะเบียนสมรสทองคำน้ำหนัก สอง สลึง

หน้าตาจะเป็นอย่างไรนั้นตามผมไปดูกันเลยครับ
สำนักงานเขตบางรักกรุงเทพมหานคร
ถือเป็นอีกหนึ่งเขตที่มีประชาชน
จดทะเบียนสมรสจำนวนมากในวันวาเลนไทน์
กระแสการจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรักที่เขตบางรัก
เริ่มจัดเป็นงานใหญ่โตขึ้นเรื่อยเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
เพราะนอกจากชื่อเขตที่ฟังดูเข้ากับบรรยากาศและเป็นมงคล
ยังเป็นการจับมือกันของหน่วยงานต่าง

โดยปีนี้มาในทีมรักที่สุดสุดที่รักณบางรัก
รูปแบบงานจะมีการแจกรางวัลให้กับคู่สมรสที่เป็นที่สุด
น้ำหนักเยอะที่สุดเดินทางมาไกลที่สุดเป็นต้น
แต่ก็ใช่ว่าวันธรรมดาจะไม่มีคู่สมรสมาจดทะเบียนกับสำนักงานเขตนี้
เพราะในแต่ละวันนั้นมีถึง สามสิบถึงสี่สิบ คู่
อกจากนี้ยังมีคู่ที่จดทะเบียนสมรสกันที่ต่างประเทศมาก่อน
กลับมาขอจดทะเบียนที่เขตบางรักแต่ไม่สามารถทำได้
เพราะเป็นการจดทะเบียนซ้ำซ้อน เล่นเอาคู่รักจากแดนไกลเซ็งไปตามๆกันเลยครับ

มันอยู่ขึ้นกับสองคนที่ปฏิบัติต่อกันมากกว่า
แต่มันก็เหมือนกับยังไงดีฮะมันก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้รู้สึกเออ
ในทะเบียนมีคำว่าบางรักอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
รู้สึกดีอะไรอย่างนี้
สำหรับไฮไลท์สำคัญในงานรักที่สุดสุดที่รักณบางรักที่จัดขึ้นในวันนี้
ก็คือทะเบียนสมรสทองคำน้ำหนักสองสลึง
มูลค่า สองหมื่น บาท ขนาด สิบสี่คูณยี่สิบ เซนติเมตร ไปนี่แหละครับ

จะจับฉลากแจกทะเบียนสมรสในทุกๆหนึ่งชั่วโมง
ส่วนรายละเอียดของทะเบียนสมรสก็เหมือนกับทะเบียนสมรสที่เป็นกระดาษทุกประการ

ส่วนในวันนี้นะครับ คู่รักที่มาจดทะเบียนสมรสเป็นคู่แรก
ก็จะได้แพ็คเกจฮานีมูลประเทศเกาหลีใต้

และกรมธรรม์คุ้มครองอุบัติเหตุทุนประกัน สอง ล้านบาท
พร้อมรางวัลอื่นอีกมากมาย
ทะเบียนสมรสทองคำเนี่ยนะคะทำมาจากทองคำ ทองคำนะคะสองสลึง
โดยจำลองจริงๆมาถึงสำคัญจะเออจะประมาณ
ใบใหญ่ประมาณเท่านี้นะคะ แต่เราจำลองมาเล็กย่อขนาดเล็กลง
แต่ทุกอย่างนั้นน่ะเหมือนกับเป็นทะเบียนสมรสทองคำจริงๆนะคะ
เราจะมีชื่อของคู่เบ่าสาวนะคะ
จดที่ไหนจังหวัดไหนนะคะวันที่จดเมื่อไหร่นะคะ
โดยลงชื่อของเจ้าหน้าที่ทะเบียนเจ้าพนักงานทะเบียน
เหมือนเหมือนของเหมือนเหมือนเหมือนเป็นลายเซ็นจริง ๆ นะคะ
เสร็จแล้วก็ ลักษณะลวดลายของใบสำคัญของการสมรส
ก็เหมือนเหมือนกันจะออกเป็นสีเป็นสีเป็นกุหลาบชมพูโดยรอบ
มีมีรูปหอยสังที่ใช้รดน้ำนะคะ
มีรูปดอกรักแสดงถึงความรักนะคะ
มีรูปดอกบานไม่รู้โรย ความรักเรายั่งยืนไม่ไม่รู้โรยนะคะ
อันนี้ก็ทำทำได้ทำได้ให้ให้เหมือนจริงเลยนะคะ
สำหรับการจดทะเบียนสมรสในวันวาเลนไทน์

มีคู่รักเข้ามาจดทะเบียนกันทั้งหมด

และคาดว่าในวันนี้จะมีคู่รัก
เข้ามาร่วมงานที่สำนักงานเขตบางรัก
จัดขึ้นที่ปรายศนีย์กลางบางรัก

เนื่องจากประชาชนเริ่มเห็นความสำคัญ
ของการสร้างสถาบันครอบครัว

ก็เริ่มหากันได้ตั้งแต่ตอนนี้

ในวันวาเลนไทน์ปีหน้าก็ทันนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ชอบตอนเขาทิ้งท้ายนะใครที่ยังไม่มีคู่ก็รีบหาได้ตั้งแต่ตอนนี้ หาเอาแถวไหนคะบอกหน่อย คือหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรออยากจะรู้มากเลย บางคนนี่
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้ในวันแห่งความรัก
แน่นอนในวันนี้แหมอิ่มเอมไปด้วยความรักแล้วก็บรรยากาศน่ารักของ
จังหวัดในประเทศไทยเลยถูกต้องเรียกได้ว่ามีแต่เรื่องราวสีชมพูโลกนี้วันนี้จะ
เป็นสีชมพูรับรองว่าคนโสดอาจจะเฉาตายกันไปเลย แต่เราก็มีแก้เลี่ยนใน
ช่วงตลอดกินซึ่งจะเป็นอะไรไปติดตามกันบ้างครับ

และตอนนี้ก็กำลังนั่งเก็บผักกระชับ